ไปดูเจ้าพี่บ้างดีกว่า
งูที่เรียกได้ว่าหลายคนอาจจะเชื่อว่าเป็นเจ้าที่
เป็นงูรุ่นพี่ก็คืองูจงอาง
งานนี้มาแบบตัวเขื่องเลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้อยู่ที่บ้านของนายธรรมนองเกิดศรีอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ
บ้านเลขที่สองเจ็ดเจ็ดหมู่หนึ่งตำบลนาเบาะคำอำเภอเมืองกำแพงเพชร
และที่นี่ก็มีบรรดาพี่กู้ภัยนะคะมากันมากมายหลายคน
ช่วยกันตามหาเจ้างูที่พยายามเลื้อยหนีหมาเจ้าของบ้าน
คือมันก็เกิดการไล่ฟัดกันมาตลอด
จนงูมันต้องหนีเข้ามาหลบในห้องเก็บเครื่องมือที่บ้านหลังนี้
แต่เนื่องจากว่าที่หลบเนี่ยมันแคบเจ้าหน้าที่ก็เลยไม่สามารถเข้าไปจับได้
ก็ต้องหาวิธีค่ะใช้บ่วงเชือกที่ผูกปลายไม้เนี่ยไปคล้องคองู
แล้วก็ค่อย หนีบค่อยดึงแล้วก็ดึงมันออกมาจนสำเร็จนะคะ
พอจับได้โอ้โหมันคืองูจงอางยาวสามเมตรหนักห้ากิโล
ตัวใหญ่นะคุณตกอกตกใจทำใจดีแล้วก็นำมันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แล้วก็พี่กู้ภัยก็ฝากเตือนด้วยว่าช่วงนี้ฝนตกอากาศอาจจะชื้นนะ
อาจจะพี่มีพื้นที่เชิญแฉะงูมันก็อาจจะเลี้ยวเข้ามาในบ้านคนแบบนี้
ถ้าเจออย่าจับเองก็แจ้งพี่กู้ภัยได้ทุกพื้นที่เลย
มันมีพื้นที่ที่มันแบบว่ารกร้างที่แบบลักษณะว่ามันสามารถไปซ่อนตัวได้อันนี้
ต้องระวังรีบจัดการให้ดีแล้วครับคุณผู้ชม